ส่วนเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหนี่เป็นบ่อทิพย์

ก็เลยเอาน้ำมาดื่มมากินบอกว่าจะรักษาโรคได้
เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าพึ่งนะอย่าเพิ่งดื่มกินนะ

ขอไปตรวจสอบก่อนนะว่ามันมีสารปนเปื้อนมันสกปรกไหม

รูปตัวรูปแขนรูปขาแต่กินเนี่ยอย่าพึ่ง

น้ำผุดนี่นะคะอยู่กลางสวนค่ะ
ในที่ดินของนางยุภาบุญมาวงอายุห้าสิบ
อยู่ในหมู่บ้านห้วยรากไม้อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านพอรู้ก็เนี่ยเอาภาชนะไปตักน้ำ
ไปเอาไว้หลูบแขนหลูบขาเอาไปดื่มไปกินนะคะ
จุดตรงนี้ที่เกิดเป็นน้ำผุดขึ้นมาเป็นหลุมลึกประมาณสิบห้าเซนติเมตร
แล้วน้ำใสมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเนี่ยค่ะ
คือใช้กระบวยตักไปตักไปน้ำก็ผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา
คือน้ำมันไม่หมดผุดขึ้นมาเรื่อย
ชาวบ้านบอกโอ้โหประหลาดใจมาก
ยุภาเจ้าของที่ดินบอกว่าเขาก็เป็นคนแรกที่เจอน้ำผุด
เจอตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษาค่ะ
น้ำใสมากนะ ไม่มีกลิ่นด้วยนะ เออดูสิเนี่ย
อากาศเนี่ยร้อนสี่สิบองศาเซลเซียสแต่น้ำที่ผุดขึ้นมามันเย็นอะ

ใช่ตักเท่าไหร่ไม่หมด ก็จะอยู่แบบนี้อยู่เรื่อย
ก็เลยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังค่ะโอ้โหปากต่อปาก
ชาวบ้านมากันเต็มเลยนะคะก็มาตักน้ำไป
หลายคนบอกว่ามันเป็นบ่อน้ำทิพย์หรือเปล่า

แต่เจ้าหน้าที่เขาเตือนแล้วนะคะอย่าเพิ่งนำไปดื่มค่ะ
คือข่าวออกไปเยอะชาวบ้านมาเยอะ
คือบางคนก็เอาไปรูปตามตัวที่ที่มันปวดเมื่อย
ตามแขนตามขาแต่ที่ดื่มเนี่ยอันตราย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่เมาะ
และโรงพยาบาลแม่เมาะบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บตัวอย่างน้ำ
ไปวิเคราะห์ไปทดสอบในห้องปฏิบัติการก่อนนะคะ ปกตินะบ่เป็นอย่างซ่าอย่างไอ้เจ้าแล้วกับเปิ่นมาวูบเส้นเลือดอุดตันใน ในสมองเนาะเส้นเลือดอุดตันแล้วก็
พอลูกหลานเปิ้นว่าไปเจอใส่บ่อน้ำอีนะ
ภายในวันเดียวเนี่ยนะ
ส่วนตัวเจ้านี่นะเจียกึ่งมาเจียกึ่งพ่อยังไม่ได้พิสูจน์แต่ แป้ครับ แป้ แป้
มามาอย่างครับเนี่ย แม่บอกให้มาเอาน้ำเอาไปตาแข้งตาขา
ทีนี้ค่ะทางในข่วงหนุนเมืองอายุหกสิบแปดเขาเป็นช่างเจาะบาดานในหมู่บ้านนะคะ
เขาก็บอกว่าแถวนี้พอเจาะน้ำบาดาน
ก็จะมีระดับตื้นเนี่ยนะจุดที่พบน้ำผุด
น่าจะเป็นลักษณะของแรงดันของน้ำใต้ดินนะคะ อืม
ซึ่งมีเป็นชั้นมันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงแบบนี้
ทางช่างเจาะบาดานคนนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ
มันเป็นเรื่องปกติคือไม่ใช่แบบท่อประปาแตก
หรือใครมาทำให้น้ำมันผุดขึ้นมานะ
แต่ถ้าถามว่าความเชื่อของชาวบ้านที่บอกว่าเป็นบ่อน้ำทิพย์อะไรแบบเนี้ย

ควงบอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นดีกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ผมคาดว่าน้ำเนี่ยมันมันเป็นคลื่นคล้ายๆคลื่นทะเลนะครับเนาะ คลื่นของชั้นน้ำเนี่ยมันจะขึ้น
ลงจะขึ้นจะลงครับ ถ้าตัดไหนมันบางมันก็จะขึ้นมาพดพดเลยครับ แรงดันของน้ำ
มันมีแรงดันในพื้นดินมันมีแหละครับ บางแจ้ผมเจาะน้ำบาดา
ไปปะอยู่ห้าสิบเมตร มันออกปากได้เลยนะครับ ไหลออกปากบ่อได้เลย นี่คือความดันของน้ำครับเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำ
ต้นไม้มันเป็นน้ำสปริงเกอร์ฝอยเนาะ มันจะเป่าแค่ แค่ให้มันจุ่มมาได้ครับ มันละลายน้อยๆเนี่ย มันบ่ไปไกลครับ ลักษณะน้ำเนี่ย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะนางยุภาเจ้าของที่ดินก็เลยพานักข่าวไปเลยลงพื้นที่ไปเลยนะคะไป
ที่ผุดขึ้นมาค่ะเพื่อคลายข้อสงสัยเพราะว่าหลายคนสงสัยไงว่าเอ๊ะท่อประปาแตกหรือเปล่า คนทำขึ้นมาหรือเปล่า ก็ประสานขอรถขุดตักแบบนี้ค่ะ ครับ
ไปขุดดูเลยนะคะก็ไปขุดใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดน้ำผุดหลายหลายจุดนะนะ
อืมไม่มีน้ำนะ ไม่มี ไม่มีท่อประปาด้วย
ใช่แต่พอขุดลงไปไม่ถึงสักห้าสิบเซนติเมตร
เป็นยังไงฮะ ปรากฏว่ามีน้ำไหลซึมออกมา
มีน้ำทิพย์มาอีกแล้วเหรอ ใช่ชาวบ้านก็เลยงงว่าอ้าวผุดขึ้นมาได้ยังไงอีก
คือเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกันเขาบอกว่าเขาพยายามขุดสระน้ำ
จากจุดที่เกิดน้ำผุดไปยี่สิบเมตรตรงนั้นไม่มีน้ำผุดขึ้นมา
แต่ว่าพอขุดลงไปสักห้าสิบเซนมันก็มีมีผุดขึ้นมาบ้างอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเจ้าของที่ดินนะคะนางยุภาบอกว่าก็กังวลใจนะ
ว่าพอขุดไปขุดไปเอามันมีอีกแล้วหลายจุดเลย
ก็เลยกลัวว่าตรงนี้มันเป็นโพรงน้ำหรือเปล่า
น้ำทิพย์มันเริ่มเยอะไปแล้ว ทีนี้ละยุ่งแล้ว ใช่มันมีหลายจุดไง
ใต้ดินมันเป็นลักษณะไหนยังไง
น้ำบาดานบอกเนี่ยนะ มันก็ ทำให้เกิดทั้งความสบายใจและไม่สบายใจ ค่ะ
สบายใจหนึ่งก็คือสบายใจว่าคนที่เอาไปดื่มไปกินเอาไปลูบไปอาบไปอะไรแล้วแต่เนี่ย
ก็คงจะไม่เกิดอันตรายอะไรเพราะมันเป็นน้ำบาดาน
แต่ที่ไม่น่าสบายใจเป็นอย่างยิ่งก็คือนี่แหละถ้าหาจุดไม่เจออะไรไม่เจอเนี่ยนะ
ดินมันซุดข้างล่างเนี่ยเกิดไปปลูกไปสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยมันพังถล่มลงมาสักวันหนึ่ง
ก็ดีฮะช่วยกันตรวจสอบครับ